คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้ถามคุณผู้ชมก่อนว่าถ้าเป็นลูกของคุณโดนกระทำแบบนี้คุณจะทำอย่างไรต่อไป
เด็กผู้ชายคนหนึ่งเรียนแค่ปสองกลับไปบ้านมีรอยช้ำแดงห้อเลือดที่แก้มสองข้าง
แม่ก็ถามว่าโดนอะไรมาน้องบอกว่าโดนตบมาทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบที
ถามว่าทำไมโดนมากมายขนาดนี้คุณครูเขาตั้งกฎว่าถ้าถ้าคุยในห้องให้เพื่อนต่อแถวไปตบคนละสิบที
เพื่อนมีสิบหกคนคนละสิบทีเป็นหนึ่งร้อยหกสิบที
เป็นพ่อเป็นแม่จะทำใจได้หรือเปล่านะฮะไปดูภาพที่ผู้ปกครองเด็กคนนี้ไปเจอกับคุณครูคนนั้น

สั่งให้เด็กตบกันเอง นี่เลี้ยงมาไม่เคยให้โดนตบเลยนะคะ ถ้าผิดคือฟาดค่ะ น้องบอกน้องโดนตบมาสามครั้งแล้วค่ะให้เพื่อนรุมตบหน้า ถ้าตบคุณครูบ้างคุณครูเจ็บไหมคะ เจ็บไหม ไม่ไม่ไม่ขอ
มันจะกลายเป็นเรื่องอื่นนะน้อง ไม่เป็นไรค่ะหนูถูกส่งนะคะหนูเลี้ยงมาไม่เคยให้เกินส่งนะคะ คุณครูทำแบบนี้ได้ไงคุณครูเป็นคุณครูนะคะ อืม
เมื่อกี้มีเสียงบอกว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องอื่นด้วยความเคารพนะครับ
มันกลายเป็นเรื่องอื่นตั้งแต่เด็กถูกตบแล้วครับ
ถูกต้องมันเป็นการทำร้ายร่างกายกันในโรงเรียน
มันกลายเป็นว่าคุณไปปลูกฝังความรุนแรงให้กับเด็กว่าถ้าเกิดมีปัญหามันต้องตบกันใช่หรือเปล่า
ถูกไหมอันนี้คือพ่อแม่เขาก็ถามว่าถ้าเกิดครูโดนตบมากครูรู้สึกยังไง
เลี้ยงมาแม่ไม่เคยตบหน้าลูกอะไรกันมากมายถ้าเกิดผิดก็หวดทีนึงก็เป็นการสั่งสอนไป
มองแบบโลกสวยหน่อยได้ไหมหรือว่าครูเขาตั้งกฎไว้จะให้เด็กกลัวเฉยแล้วก็แล้วก็แบบเด็กไปตบเองอะไรอย่างนี้
ครูเขาบอกอย่างนั้นเลยพี่เบิร์ตเป็นการตั้งกฎหลอกขึ้นมาแต่ไม่คิดว่าเด็กจะทำจริง
แล้วมันไม่ใช่แค่เด็กคนนี้มีเด็กบางคนโดนตบไปสี่ร้อยกว่าครั้ง
ไม่แล้วคือตอนที่เด็กตบหน้าเด็กอีกคนหนึ่งครูไม่เห็นเหรอ?
แต่คนที่เป็นคนออกกฎคือคุณครูชุดสีชมพูที่เป็นครูสอนภาษาไทย
อยากจะให้ขอโทษผู้ปกครองมีการพูดให้ขอโทษซะครูตอบมาคำเดียวค่ะ
แค่นี้ไม่พูดคำว่าขอโทษนะตอบแค่ค่ะ
แล้วคนเป็นแม่เขาจะยอมได้ยังไงนั่นสิฮะนะฮะแล้วบอกให้คุณครู
หมายถึงว่าคุณครูบอกให้ผู้ปกครองลบคลิปด้วยนะ
ก็ทำให้ผู้ปกครองเดือดขึ้นเดือดขึ้นเดือดขึ้นตามที่ปรากฏในคลิปเลยนะฮะ
เรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเพราะอะไรมีผู้ปกครองของน้องผู้ชายคนหนึ่ง
บอกว่าเอ๊ะทำไมหน้าลูกเขามีรอยจ้ำแดงเหมือนการถูกตบ
แล้วก็เค้นถามจากลูกลูกโดนตบไป๑หกสิบครั้ง
จากเพื่อนในห้องสิบหกคนคนละสิบทีก็เป็นสิบก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบไงนะฮะ
แล้วบอกว่าครูเนี่ยปลูกฝังให้เด็กที่เป็นกำลังสำคัญของชาติเนี่ย
เด็กที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยถูกกระทำแบบนี้
มันเป็นความมันเป็นภาพจำ
แล้วเด็กจะเอาสิ่งนี้ไปใช้ต่อในอนาคตหรือเปล่าล่ะ
นี่พี่คิดไปถึงไหนรู้ไหมก๊อฟ
ไอ้คลิปที่เด็กมันตบกันตี กันน่ะ ลุมกันน่ะ เออนั่นแหละครับ นี่ไงปลูกฝังกันเข้าไปแล้วโตไปเขาก็ไปตีกันแบบนั้นนะฮะเมื่อโพสต์ที่ผู้ปกครองคนนั้นโพสต์แชร์ไปแชร์ไปโอ้โหคุณผู้ชมครับ เออ
มีผู้ปกครองโรงเรียนเดียวกันต่างไปถามว่าเฮ้ยลูกฉันโดนหรือเปล่าเฮ้ยลูกฉันโดนหรือเปล่า
เพราะห้องเดียวกันด้วยไปฟังหน่อยครับ
เห็นภาพนี้ใจหายมากทุกคนที่ยกมือคือคนที่เคยโดนเพื่อนตบทั้งห้อง
หมายความว่าเด็กห้องนี้โดนกันมาหมดแล้วนะครับ
พอยกมือทุกคนถ้าเกิดเป็นไปตามที่เด็กเขาบอกมานะฮะนะฮะ
แล้วไอ้จากกฎประหลาดที่มีการตั้งขึ้นมาคุณครูคนนั้นขอใช้ว่าชื่อครูนกนะครับ
ทำให้เด็กหลายคนตอนนี้ไม่อยากไปโรงเรียนนะครับ
บางคนเป็นเด็กซึมเศร้าไปแล้วถึงขั้นกับร้องไห้ไม่อยากไปโรงเรียน
พอถึงข้ามเรียนของคุณครูคนนี้ร้องไห้เลยไม่อยากเรียนคุณครูสอนสองวิชาคือภาษาไทยกับวิชาดนตรีคุณผู้ชมครับ

ไปฟังเสียงผู้ปกครองหน่อยคุณผู้ชม
ถึงขั้นที่แบบว่าวันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะไม่สบาย
ลูกเห็นลูกหน้าบวมบอกลูกบอกว่าปวดฟัน
แต่พอผู้ปกครองเห็นข่าวนี้ตกใจไปถามอีกทีนึง
ปรากฏว่าไม่ใช่ปวดฟันอะไรหรอก
ก็คือโดนเพื่อนตีหน้ามาเป็นการทำโทษเพราะเป็นกฎของห้อง
คือแม่บางคนเขารับไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับลูกเขาโดนแรงมากแรงทุกวัน
บางทีลูกเขาเป็นลูกผู้หญิงแล้วแบบต้องแบบ
ลูกเขาร้องไห้ทุกวันมันกระทบกับจิตใจลูกเขา
ผู้ปกครองคนหนึ่งเขาบอกแบบนี้ว่าลูกเขากลายเป็นเด็กเก็บกฎเก็บตัว
พอไปถามลูกลูกบอกว่าโดนตบหน้ามาแล้วสามครั้ง
คนคนละสามครั้งเก้าสิบสามที
สาเหตุเพราะเสียงดังในห้องแล้วก็ลุกไปหยิบหนังสือโดยภารการ
แล้วที่สำคัญลูกเคยโดนตบห้าวันซ้อน
นับไปทั้งหมดตามหน้าจอคุณผู้ชมสี่ร้อยหกสิบห้าครั้ง
เด็กโดนตบแบบนี้ลูกไม่อยากไปโรงเรียนแล้วแม่ก็ไม่อยากให้ไปด้วยเหมือนกัน
สำหรับคุณครูชุดชมพูในภาพเนี่ยคุณครูนกเนี่ย
ย้ายมาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในภูเก็ตเมื่อห้าหกเดือนก่อน
ก็มาสอนวิชาภาษาไทยกับวิชาดนตรีซึ่งจริงแล้วสองวิชานี้
แล้วก็มีศิลปะมากเลยนะซึ่งเขาสอนห้าห้องป๒ทับ๑ถึงสองทับห้า
นักเรียนที่เรียนกับเขาเนี่ยร้อยกว่าคนต้องไปเจอครูคนนี้แล้ว
โดนกันไปนักต่อนักแล้วนะฮะเบื้องต้นคุณครูนกบอกแบบนี้
ตามที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตยอมรับตั้งกฎขึ้นมาจริง
เพื่อให้นักเรียนดูแลกันเองแต่เป็นการตั้งกฎหลอกขึ้นมาเท่านั้น
ไม่คิดว่าเด็กจะเอาไปปฏิบัติกันจริงแล้วคำถามว่าตอนเด็กตบกันครูไปไหน
เออครูก็ไม่ได้บอกนะฮะล่าสุดครูนกได้ถูกสั่งให้ยุติการสอนไปแล้ว
พร้อมตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปซึ่งคณะกรรมการลงพื้นที่ไปสอบสวนที่โรงเรียนแล้ว
เดี๋ยววันนี้วันที่หนึ่งเมษายนจะไปเลยตั้งแต่เก้าโมงจะไปสอบสวนสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้ นะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนจะนัดหมายประชุมผู้ปกครองทั้งโรงเรียน
เพื่อชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเกรงว่าคุณครูจะเอาลูกเนี่ยย้ายออกไปเรียนที่อื่นกันหมดนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมของเราก็ไม่คิดว่าคุณครูจะตั้งกฎอะไรกันแบบนี้นะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะเลย
มีบางคนบอกว่าให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยนะ
คือบ้านไหนที่ไม่รู้เนี่ยว่าลูกโดนตบเนี่ยจะไปรู้ตอนไหนรู้ไหมครับ
เวลาที่เกิดโมโหลูกเกิดโมโหไปแล้วตบหน้าพ่อแม่ขึ้นมานั่นแหละฮะ
นี่แหละครับพฤติกรรมนี้เนี่ยน่ากลัวจริง